สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วกลับมาสู่ช่วงที่สองของเล่า
เส้นเป็นเรื่อง แต่เรายังไม่ได้ไปไหนนะคะ
ยังคงอยู่ที่ร้านพี่เปิ้ลผัดไทยผัดไทยเจ้าดังขายดิบขายดี
ดูสิคะลูกค้าแน่นขนาดนี้คงไม่ได้มายืนหลบแดดหรอกค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นลีลาการผัดของพี่เปิ้ลและเฮียน็อตกันไปแล้ว
ช่วงนี้ถึงเวลาที่เฮียของเราเนี่ยจะได้มาพิสูจน์รสชาติและความอร่อยกันบ้าง
หน่อยสิคะ เอาละครับตอนนี้พร้อมมาชิมแล้วนะครับผัด
ไทยของเราพี่เปิ้ลเป็นผัดไทยทะเลเนอะ

ไม่มีเส้นไหนไม่โดนเครื่องปรุงเลยนะครับ

ถือว่ารสชาติเข้มข้นมากนะ คือจริงจริงแล้วแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลย ค่ะ
เพราะมีรสชาติของผัดไทยแบบครบรสซึ่งจริงจะให้ดีก็มะนาวแค่นั้นจบเลย
แล้วก็กับผักเครื่องเคียงต่างผสมผสานลงไป
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากเทคนิคการผัดและการปรุงล้วนเลยล่ะค่ะ
โดยพี่เปิ้ลแอบกระซิบแบบไม่เบาว่าการผัดเส้นผัดไทยของที่ร้านจะต้องใช้ไฟแรงเพื่อให้เวลาผัดน้อยที่สุด
ไม่งั้นถ้านานเกินไปเนี่ยเส้นก็จะเละและติดกันเป็นก้อน อีกอย่างยิ่งใช้ไฟแรงก็ยิ่งทำให้ตัวเส้นไม่ติดกระทะ
ด้วยล่ะค่ะ อย่างนี้จานเท่าไหร่เนี่ย ให้กุ้งตัวใหญ่สองตัวงี้เหรอ แล้วก็ปลาหมึกอีกหลายชิ้นเนี่ยนะ สี่สิบบาทเองเหรอ ตอนคุณแม่ขายนี่ขายเท่าไหร่ สิบ สี่สิบค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ เริ่มมาตั้งแต่สิบห้าบาทค่ะ
บาทแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยจนถึงสี่สิบบาทวันหนึ่งนี่เราใช้
กี่กิโลเนี่ยบอกได้ไหม ก็อ่าถ้าแบบธรรมดาทั่วไปก็ราว

ถ้าตีเป็นจานแล้ววันหนึ่งขายได้กี่จาน

พอเราผัดทีเราผัดเยอะเลย

ไม่ได้นะค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะมาสั่งเรื่อยอะค่ะ

พี่ก็จะเพิ่มของมาอีกเพิ่มของไปเรื่อย
เคยผัดทีละจานไหม ตั้งแต่เปิดร้านมาแท ไม่ค่อยค่ะ

ที่สืบทอดสูตรของคุณแม่เลย ตรงนี้แล้วก็ ค่ะ
ขายอยู่ทุกวันนี้นะครับตอนนี้มีรุ่นต่อไปยังเตรียมพร้อมยัง ไม่น่าจะน่า
จะอยู่อยู่ที่พี่ ใช่ค่ะไม่มีลูกค่ะ น่าอยู่ที่เรานะจริงเหรอไม่มีลูกลูก
มีพี่คนเดียวที่ขายของกับแม่
ที่ยังสืบต่อผัดไทยแบบนี้นะครับผมเอาละฮะร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะก็หน้าโรงเรียนปฐมทวีทาค่ะวัดอรุณ
เข้าซอยวังเดิมสิบมา ก็จะเจอร้านเลยนะครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ ค่ะ
อ่าก็เปิดราวๆแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
ทุกวันไหม หยุดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์หยุดเลยเหรอ หยุดค่ะหยุดเลยวันหยุดหยุดหมดค่ะ
ทำไมอะ พี่คนเดียวเหนื่อยมาก
เดียวกันใช่ค่ะก็บรรยากาศร้านก็จะโล่งสบายสบายแบบนี้นะฮะ
ก็จะมีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลานะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลครับผม

เป็นไงล่ะคะรสชาติผัดไทยของร้านพี่เปิ้ล
จัดจ้านเข้มข้นถึงใจเลยไหมล่ะคะ

จ้วงตักเครื่องปรุงแบบอาศัยประสบการณ์

บอกเลยว่าถ้าใครมองหาน้ำมะขามเปียก

พลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอจ้า
ส่วนความอร่อยนั้นลูกค้าทั้งขาจรและประจำก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
รสชาติไม่ผิดเพี้ยนสั่งร้อยห่อก็รสเหมือนเดิมร้อยห่อ
โอ้มือนิ่มเวอร์
เมนูผัดไทยทะเลเจ้าเด็ดเจ้าดังหลังวัดอรุณ
เราขอพาแฟนล่องเรือกลับมายังฝั่งพระนครค่ะ
แถวนี้เนี่ยเรื่องชื่อลือนามว่ามีร้านของกินเด็ดเพียบ
ว่าแต่วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาไปสืบสาวราวเส้นกันที่ร้านไหนต่อ

ข้ามฝั่งมาฝั่งพระนครกันบ้างนะครับ

ถ้าใครได้มีโอกาสที่จะนั่งเรือโดยสาร

จะเห็นร้านร้านหนึ่งครับที่มีลักษณะแบบ
เราเส้นอย่ารอช้าเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ พี่อีฟนะครับผมสวัสดีครับ ครับ
ถามจุดเริ่มต้นของร้านสไตล์เก๋อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้วครับ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นโรงซ่อมเรือเก่า

แล้วก็ของทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาให้ยืมมา ใช้ได้หมด ลอก ใช้ได้ หมดทุกวันนี้ก็ใช้ได้คือไอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยลอก ต่างๆนะ
ก็คืออุปกรณ์เก่าของโรงซ่อมเรือเนี่ยก็เอามาใช้ตกแต่งร้านด้วย
ใช่ไหมครับผม แล้วเราก็ interior ดีไซน์ให้ออกมาสไตล์เหมือนนั่งอยู่บนเรือ
ครับแล้วแรงบันดาลใจของการที่ทำให้เราออกแบบมาในลักษณะของเรือ
แบบยุคโบราณเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร

เงื่อนที่ผูกในเรืออาจจะผูกสมอมั่ง

สไตล์เราลอฟก็คือจะโชว์ดิบเปลือยเปลือยเพราะตอนนี้เขาฮิตกัน
แต่เราทำมาตั้งเข้าปีนี้จะเข้าปีที่หกแล้ว
บวกกับสถานที่ตั้งเรามันอยู่ติดน้ำครับ
บางคนบอกว่าเหมือนริมทะเลบ้างริมน้ำบ้าง
เพราะว่าอยู่ติดน้ำแบบนี้เลย ไม่มี ถนน อ่า ใช่ แต่มันก็ไม่ใช่เรือจ๋า
ก็มีความสุขสบายสำหรับรับประทานอาหารด้วย
แล้วเมนูอาหารที่เราเสิร์ฟล่ะเป็นเมนูอะไร
ก็หลากหลายเลยแต่วันนี้ที่เราเฉพาะเจาะจงมาคือ
ซึ่งเป็นเมนูเส้นของเขาเขานิยมทานเส้นอะไรครับ

หรือจะทำไว้แล้วแล้วมาฟรีคุกใหม่ ครับ
ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยเขาจะจืด

ใช่ครับแต่เราก็มาปรับเปลี่ยนให้ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้น

จัดกว่าแต่ก็ไม่ถึงขนาดร้อนแรงกลมกล่อม

เมนูเส้นวันนี้ที่นำเสนอคือเมนูอะไรครับ

พูดเนี่ยมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอดูเมนูจริงเลย
ได้ยินได้ฟังพี่อีทบอกเล่าถึงเรื่องราวและที่มาของร้านว่าน่าสนใจแล้ว
พอพูดถึงเมนูยิ่งน่าสนใจไปใหญ่

เด็ดขนาดไหน ส่วนใครที่คิดว่าจะปิดทีวีแล้วออกไปเล่นน้ำเช็คแดดด้วยนะจ๊ะยังร้อนอยู่เลย ดูทีวีก่อนนี่แหละเล่าเส้นเป็นเรื่อง

มันจะได้แบบอารมณ์แบบเต็มปากเต็มคำมากกว่า

ต้องบอกว่าทานเข้าไปมันจะมีแบบความหอมอบอวนของกลิ่น